เอ่อ

ก็กระแสวันแรกก็ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ

ทำให้เราได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกนะคะ
แล้วก็ติดของประเทศไทยแล้วก็ของฟิลิปปินส์ด้วย
ใจมากๆค่ะค่ะ พี่หน่องมีคนไปเจอพี่หน่องไป
ออนไปไหว้พระขอพรก่อน
น่ะสิเพราะเจอหลายคนอยู่ค่ะ

แล้วก็อยากจะขอพรพระนะคะให้

ใช่ค่ะใช่ค่ะต้องพึ่งสายมูเลยทุกครั้งเลยใช่ไหม

ทุกคนก็อะไรเป็นอะไรที่ก็ทำการสร้างกำลังใจ
ค่ะ ได้ได้ได้คุยกับณเดชน์พี่แมทอะไรอย่างงี้ไหม
คุยค่ะได้คุยก็ตื่นเต้นกันทุกคนค่ะเพราะว่า
มันเป็นผลงานที่ทุกคนตั้งใจทำมากค่ะ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าได้เปรียบเทียบหลายชัดมากเลย
ราชค่ะ อันนี้คือทางลิขสิทธิ์เกาหลีเขาโอเคใช่ไหม
โอเคค่ะโอเคค่ะเพราะว่ามันจะต้องปรับให้เข้ากับแต่ประเทศนั้นด้วย
อยากให้ติดตามมากกว่านี้ใช่ไหมค

นะคะก็อยากให้ติดตามชมนะคะผลงานเพราะว่าเราตั้งใจแล้วก็คิด
ว่าสนุกสนานมากทุกตอนเลยค่ะค่ะ คาดหวังมากกว่านี้ คาดหวังมากกว่านี้ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ทุ่มเทกันอย่างมากนะคะแล้วก็
จริงๆละครมันสนุกมากน่ารักแล้วเราก็คิดว่าอยากให้ชมกันเยอะๆนะคะยังไงติดตาม

ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ กระแสข้างหน้าจะเป็นยังไงพี่หน่องก็สู้ตาย กระแส ก็

คิดว่าทุกคนได้ชมแล้วจงจะได้เห็น
ถึงทั้งความสนุกแล้วก็ความตั้งใจทุกอย่าง

กันยาตุลาคงจะไปถึงต้นพฤศจิกาค่ะ
เกร็ดความรู้จะเริ่มตั้งแต่ต้นแล้วก็คือว่า
จริงแล้วสมัยพระนารายสมเด็จพระนารายมหาราชเนี่ยก็คือจะ
มีเริ่มมีกล้องส่องดูดาวเข้ามาในสมัยท่านแล้ว

ก็คิดว่าตรงตามที่เกิดขึ้นจริงในพงศวดาร
ในเรื่องก็ยังมีต่อเนื่องอยู่เหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะ

ในโซเชียลกระแสดีมากๆเลย
พี่หน่องเองได้เช็คตัวเลขเรตติ้ง

ก็อาจจะสวนกับกระแสกันอย่าง

อาจจะเป็นอันแรกนะคะก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะว่า
แต่ว่าก็คิดว่าเป็นไปตามกระแสที่เห็นเลยค่ะ
คือส่วนก็ชอบกันมากและที่สำคัญก็คือ
ทุกคนบอกว่ามันได้ทำเหมือนกับสิ่งที่คาดหวังไว้ค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ไปไหว้พระต่อยไหม ค่ะ

ค่ะค่ะ โอเค